ซึ่งเขาทำงานแล้วก็อยู่ในนั้นด้วยกัน
เท่าที่ทราบเนี่ยที่สอบถามก็สมัครใจนะครับ
น่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะพยายามบริหารภายในให้
ให้มันเกิดความเป็นธรรมนะครับ
ตอนนี้ทางผู้ใหญ่รับเรื่องแล้วครับรับรู้หมดแล้วครับ
พร้อมที่จะตรวจสอบความเป็นจริงครับ
พร้อมที่จะเผชิญทุกอย่างอยู่แล้วเพราะต้องการความจริง
ว่าจะถูกกลั่นแกล้ง อ๋อไม่ไม่กลัวครับไม่ไม่เคยกลัวครับสำหรับผมไม่สมัครใจครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พาดหัวรายการบอกว่าเส้นเนี่ยนะคะคือเส้นแล้วเส้นอีกเส้นแล้วเส้นอีกค่ะคุณผู้ชมคือเส้นแล้วเส้นอีกเพราะว่าโดนย้ายไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งในช่วง ไม่สองเดือนเต็มค่ะคุณผู้ชม

ก็จะเห็นความบู้แล้วก็ความสู้ของ

เพราะว่าคำสั่งล่าสุดเหมือนได้ตำแหน่งรองสารวัตรเฉยเลยค่ะคุณผู้ชม
ฉันก็ไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นใครกันแน่นะตอนนี้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือว่า

ควรจะใช้นะคะเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองถูกกัน
จะสู้แบบโดดเดี่ยวมากอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา
เหมือนกันออกมาส่งเสียงดังเหมือนกันนะคะวันนี้
จะคุยกันรอบล่าสุด

ไปร้องศาลสารทุจริตนะคะสารท่านสั่งจำหน่ายคดีเอ๊ะ

รอบล่าสุดที่เราจำได้คือบางพลัดนะคะ
สนบางพลัดที่ย้ายไปแต่ว่ารอบล่าสุด
ย้ายไปสตชโดยย้ายไปสตชเนี่ย

ย้ายไปสตชให้เป็นรองสารวัตร
ตกลงเขาจะโดนลงโทษหรือยังไงดิฉันไม่แน่ใจ

และท่านก็มาด้วยนะคะดาบตำรวจเลอศักดิ์นนขุนทศ
ผู้ร้องเรียนแล้วกันแนะนำแบบนี้ผู้ร้องเรียนส่วนทนาย

แล้วก็เป็นทนายให้ด้วยอาจารย์เดชากิติวิทยานันต์
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดาบจ่ารองสารวัตรจะเป็นใครคะ?

แต่ว่าในช่วงที่มันมีเรื่องมีราวเนี่ยคือยศเลื่อนเป็นดาบโอ

แต่ว่าคำสั่งล่าสุดตกลงฉันต้องเรียกว่ารองสารวัตรป่ะคะ
อันนี้ต้องรอทางตรเขาชี้แจงมาครับ
ทำไมคำสั่งมันชื่อมัน อะไร
เกิดอะไรขึ้นทำไมพูดพลาดอยู่ดีจะไปเป็นรองสารวัตรที่สตชเลยคะ ใช่ครับ
ยังไงอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นอะไรทำไมเรื่องรองสารวัตรเป็นเป็นตำแหน่งนี้ออกมา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ คือเมื่อเช้า
ผมไปลงประจำวันถือหนังสือส่งตัวจากสนพหลโยธินไปบางพลัด ลงประจำ
วันเสร็จเพื่อนก็ส่งข้อมูลมาให้ว่ามีคำสั่งมาอีกแล้วต้องไปที่ตลอ ใช่ครับตลอคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ต้องมีคำสั่งตัวที่ถอนก่อน

ดิฉันเห็นตารางโยกย้ายเนี่ยนะคะ อันนี้ของจริงถูกไหม? ครับ
ของจริงครับ ของจริง ของจริง ของจริงนะ ตรวจสอบแล้วอะ
จริงทีนี้รายชื่อล่าสุดเนี่ยคือดาบเนี่ยจะต้องไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องรอถอนรายชื่อจากบางพัฒน์ก่อนครับ

ตอนนี้ต้องอยู่บางพลัดแต่ว่าล่าสุดที่เรารู้เมื่อเช้าคือต้องย้ายจากบางพลัดไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วตกลงที่ไปเป็นรองสารวัตรคืออะไร?

มีใครท้วงใครแย้งเปลี่ยนเอกสารมายังคะอยู่ดีจากดาบพลวดขึ้นไปเป็น ยังครับ
แต่มีคนทักมาส่วนตัวเยอะมากเลยครับ

แต่เขารู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ?

ยังไงคะคือสรุปถ้าตอนนี้เอาตามสิ่งที่ดาบเข้าใจดาบยังเป็นดาบโอเหมือนเดิม

แต่ที่ทำงานคงจะเปลี่ยนจากสนบางพลัดไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ต้องรอลุ้นคำสั่งถอนรายชื่อจากบางพัฒน์ครับ

มันต้องมีตัวถอถอนครับ คือจะใช้ว่าถอนถอนรายชื่อจากคำสั่งเก่า
แล้วทำไมมันยังไม่มีคำสั่งถอนออกมาแล้วให้ไปแปะเป็นรองสารวัตรแล้ว

จะเข้าใจว่ายังไงอาจารย์เดชาจะเข้าใจอะไรว่าอะไร
คือผมดูเนี่ยมันลุกลี้ลุกลนนะครับ คือคือการแต่งต้องแต่งตั้งอะไรเนี่ย
เพราะว่าเขาเป็นแค่ดาบเนี่ยอยู่ดีไปเสนอย้ายเขาเนี่ย
แล้วก็ลงตำแหน่งว่ารองสารวัตรเนี่ยแสดงว่ามันลุกลี้ลุกลนถ้าถามผมนะ

อ่า เออนี่มันตำรวจสัญญาบัตรก็แสดงให้เห็นว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเขาเนี่ย
มันลักษณะแบบลุกลี้ลุกลน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ครั้งแรกนะ

มาตอนที่เราไปฟ้องที่สารทุจริตเนี่ย
อันนั้นก็พิมพ์ผิดย้ายไปที่ สายไหม สายไหมก่อน

คู่กรณีคุณไปอยู่สายไหมท่านหนึ่งค่ะ

ผมก็ตกใจเหมือนผมก็โทรไปหารุ่นพี่ที่สายไหมครับ
เดี๋ยวผมไปอยู่ด้วยที่สายใหม่ผมก็โทรไปหาเขาครับ

คือดาบแกเอา ดาบแกเอาเอกสารมาเยอะมาก

เดิมอยู่สนพหนโยธินมาเจ็ดแปดปี

แล้วตอนแรกเราจำได้ว่าย้ายครั้งแรกไปสนทุ่งสองห้อง
แต่จริงแล้วขั้นก่อนทุ่งสองห้องอะ

การออกคำสั่งเนี่ยมันลุกลี้ลุกลนเหลือเกิน

เพราะว่า สารวัตรท่าน หนึ่ง เออย้ายไปสายไหมถูกไหมคะ ก็ไปเจอโจทย์อืม ครับครับ
ทีนี้แท้จริงแล้วจากผลโยธินไปทุ่งสองห้อง

ตรงบางพัดนี่ก็รู้สึกว่าโดนกันแกล้งเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน

ใช่ไหมคะชั้นผู้น้อยแล้วโดนไปนู้น

ย้ายมาสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เดี๋ยวนะคะคือเรื่องการย้ายเนี่ย
ในวงการตำรวจเขาการย้ายถี่ขนาดนี้

ทุจริตคดโกงรีดไถเก็บค่าคุ้มครองตลาดอะไรอย่างนี้นะ

เอาถอยมาจากข่าวอื่นก่อนนะ
ค่ะคือในส่วนของการย้ายเนี่ยนะคะ

คือไม่ใช่ตำรวจธรรมดาต้องเป็นตำรวจที่โทษนะคะ
คือผิดแบบผิดจนไม่รู้จะผิดยังไงอะใช่ไหม

ตอนที่มีเรื่องเขาไปแถลงข่าวแล้วก็ไปร้องปปทเนี่ย

ไม่มีครับแถลงข่าววันนั้นเลย
วันที่เขาหลังจากไปร้องปุ๊บเนี่ยก็
ผู้บังคับบัญชาก็สรุปเลยว่ามันไม่มีเรื่องอะไร

ไม่มีการตั้งคณะกรรมการอะไรเลยนะครับ

ถ้าสมมุติเขาทำผิดจริงจากจ่าเนี่ยจะขึ้นนายดาบได้ยังไงนะ
แล้วนี่ขึ้นไปถึงรองสารวัตรแล้วเนี่ยนะ
คือตอนที่จากจากจ่าขึ้นไปเป็นดาบเนี่ยนะคะ
คือหลังจากที่เกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นแล้วถูกไหมคะ

ที่เปิดโปรงการทุจริตนะ แต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมผมโดนย้ายถี่ขนาดนี้ใช่ไหม
ตอนนี้อันนี้คือเรื่องส่วนตัวเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ

หลังจากเกิดเหตุก็ย้ายไปดอนเมืองท่านหนึ่งสายไหมท่านหนึ่ง

ก็อยู่ที่ดอนเมืองกับสายใหม่ครับ

ที่เดิมคือย้ายที่เดียวจากพระหลแล้วก็ไปดอนเมืองกับสายไหม

ซึ่งสองท่านนี้ก็ยังไม่ได้ถูกตรวจสอบถูกไหม

เดี๋ยวนะคือสรุปดาบไม่ผิดอีกสองท่านก็ไม่ผิด

รายการค่ะ ไม่รู้จะคุยอะไร
แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันจะไปแบบไหนคะทนายเดชา
ก็ตอนนี้เราก็ไป ร้องปปท.

เราก็ไปฟ้องเขาสองคนเนี่ยความผิดตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
อันนี้คือไปฟ้องสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ว่าใช้อำนาจในตำแหน่งแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
แล้วก็ข่มขืนใจเขาแล้วก็เอาเงินเบี้ยเลี้ยงเขาไป
แต่กำลังจะบอกว่าที่ไปร้องแบบนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไป
ก่อนจะไปสารอาญาคดีทุจริตไปไหนมาบ้างคะ?
ไปร้องที่ไหนมาบ้าง
ยื่นปปทแล้วก็บชนครับสองที่ยื่นควบคู่กันครับ
ก็คือที่แรกเนี่ยคือปรับปรามทุจริตในภาครัฐใช่ไหมคะ

ก็ตามขั้นตอนที่เวลาตำรวจเขามีอะไรในพื้นที่นครบานก็ไปร้องแบบนั้นใช่ไหมคะ

ยังไม่มีการ ติดต่อ ยังไม่อะไรยัง ยังยังนิ่งยังนิ่งครับอยู่ที่เดิมเอ๊ะแล้วแล้ว
การที่รับเรื่องของดาบไปเนี่ยคือรับเรื่องยัง?

แล้วตามปกติมันต้อง

มันเป็นหน่วยงานของรัฐมีคนเข้ามารับคำร้องทุกข์คุณก็ต้องทำงาน
ไม่แต่ว่ามันต้องทิ้งช่วงเช่นอาจจะสามเดือนค่อยไปทวงหรือยังไงป่ะคะ

เนี่ยนะสื่อก็สนใจประชาสนใจคุณต้องรีบเนี่ยเรียกมาสอบสงสอบ

คือไปถึงไหน นิ่งสนิทไม่มีทำอะไรเลย
แล้วก็ระหว่างนั้นไม่ใช่ระหว่างนั้นยื่นพร้อมกันเนี่ยคือบชน นครบาลครับ

วันเดียวเลยวันนั้นยื่นมาแล้วก็ ไม่มีมูลไม่มีอะไรเลิกเลยจบ อ่า
เดี๋ยวนะคำอธิบายของนครบานตอนที่สรุปเนี่ยทางนครบานตั้งคณะกรรมการสอบไหม
เอ่อตั้งหรือไม่เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าแถลงข่าวเลยใช่ไหมที่โรงพัก

แถลงข่าวว่าเป็นเหตุเข้าใจผิด แต่ตัวผมอะผมไม่เต็มใจ ผมไม่ได้เข้าใจผิด

คือเรื่องหักเบี้ยเลี้ยงเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
คือคือเขาบอกว่าสิบคนเต็มใจทุกคนเต็มใจแต่ตอนนี้เสียงจากในนั้นบอกผมเมื่อไหร่จะคืนเงินเขา

เสียงจากสิบคนมีหลายคนที่บอกว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินเขา

ก็พูดง่ายผู้บังคับบัญชาก็เรียกไปเขาอาจจะต้องเกรงใจอะ

เขาเรียกอะไรรับสาภาพไปหรือว่า

เพราะฉะนั้นเอาตรงนะคะคือนครบานเนี่ยก็สรุปผลออกมาว่าเป็นความเข้าใจผิดกัน
ไม่ได้มีเรียกเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงอะไร

ในส่วนของสนพหนโยธินเองต้องรับผิดชอบหน่วยหน่วยของตัวเองโดยเฉพาะไหมคะ
ว่าแบบเฮ้ยมันเกิดเรื่องในสอนอผลโยธินเนี่ยเรายังไงกันต่อดี

ก็ส่วนผมผมคุยกันในทีมชั้นประทวนหมดแล้ว
ประทวนรองสารวัตรอะไรอย่างนี้คุยกันแบบ
ก็เลือกหนทางที่ยื่นหนังสือร้องเรียน

เอาจริงเวลาเกิดเรื่องในสอนอเองเขายื่นแบบยื่นให้ภูมิกับอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็คือ
คือเรื่องนี้มันเลื้อรังมานาน
มันมีปัญหาเรื่อง มีเวลาเล่าเลย
ผมไม่อยากพูดเยอะไงบางบางบางบางอันเนี่ยมันต้องขึ้นพูดบนศาล
ได้งั้นพูดน้อยงั้นพูดน้อยเอาที่อยากสื่อสาร

โอ้โหนี่ถ้าคนในเขาจะรู้ใช่ไหมคะว่าแอร์ตัวกลางเนี่ย ใช่

ที่ที่ถามสารวัตรนี่คือสารวัตรที่โดนย้ายไปใช่ไหม?

เดี๋ยวผม ไป ไปเปิดบนศาลดีกว่าครับ

เลือกที่จะไม่ตอบได้เป็นสิทธิ์ที่จะไปใช้ในคดี

ปปทที่ไปยื่นยังไม่ได้เรียกใครไปนะคะ
แล้วก็นครบานแถลงแล้วเป็นความเข้าใจผิดกันนะคะ
ล่าสุดที่เมื่อกี้ที่ฉันขอย้อนกลับมากลับมาที่เดิมค่ะ
ร้องสารอาญาคดีทุจริตไปสี่เมษายน
ข่าวออกมาปลายเดือน

คือสารเขาเรียกอะไรสารไม่รับฟ้อง

ไม่ใช่คดีเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหรือเรื่องทุจริต

อย่างนี้แปลว่าสารท่านชี้ว่าไม่มีมูลป่ะคะอาจารย์
ไม่ใช่ยังไม่รับเลยมันไม่อยู่ในเขตอำนาจ
ก็หมายความว่าถ้าดาบโอเนี่ยจะดำเนินคดีกับสารวัตรสองคนนี้

ให้ส่งมอบเงินอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะเป็นเรื่องกรรโชก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นก็เดี๋ยวให้ไปแจ้งความ
ที่โรงพักผลโยธินดำเนินคดีกับสารวัตรสองคนนี้
ให้กลับไปแจ้งความที่ไหนนะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ห้าโมงเย็น สนพหลโยธิน
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปแจ้งความจับสารวัตรสองคนนี้แหละ
ทำไมคดีนี้มันย้อนแย้งอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้นะคะ
แต่ทีนี้อาจารย์เดชากำลังจะบอกว่าสารท่านไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริง
เพราะยังไม่ได้เข้าไปพิจารณาข้อเท็จจริงถูกไหม

พิเคราะห์ที่อำนาจศาลว่าศาลเนี่ยเป็นสารที่จะรับคดีนี้มาพิจารณาได้ไหม

สุดท้ายช่วงแรกดาบแป้วเลยไหม
กรณีสารท่านไม่รับเนี่ยแปลว่าเราเข้าใจกฎหมายผิดหรือเปล่า
เข้าใจครับพออธิบายปุ๊บเข้าใจว่า
ไม่มีอำนาจเกี่ยวกับการบริหารเรื่องการเงิน
แต่ไม่ได้บอกว่าส่วนอื่นจะไม่ผิด
คือสารท่านยังไม่ได้บอกว่าไม่มีมูลไม่ใช่

ไม่ได้มีอำนาจในการอนุมัติเบี้ยเลี้ยงหรือเบิกจ่าย
แต่ดิฉันตั้งประเด็นไว้ก่อนนะคะ
ไม่ได้เข้าอำนาจสารอาญาคดีทุจริตอาจารย์อาจารย์ยาก
แล้วแหละดิฉัน ว่า นี่เถียงกับอาจารย์ก ฎหมายเนาะ แต่ดิฉันรู้สึกว่ายากแล้วหลังจาก นี้ไม่รู้เดินยังไงแล้วทุกคน เงียบกับดาบ โอหมดเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโดดเดี่ยวมากค่ะคุณผู้ชมขอย้ำแบบนี้โดดเดี่ยวมากตอนนี้ อืม ครับ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าฮะ เออ เออ

สั่งล่าสุดมาแน่ๆสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเอกสารในมือเนี่ยลงวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะสิบแปดพฤษภาคมวันนี้ วันนี้ครับ
ลงประจำวันที่สนบังพัฒน์ครับ

แล้วไหนคำสั่งเมื่อสักครู่นี้ตาราง

คำสั่งนี้ออกมาแต่ว่าทีนี้มันเป็นบัญชีแนบท้าย

แล้วก็เขียนว่าลงวันที่สามสิบเมษายน

ก็เป็นคำสั่งคำสั่งยกย้ายแหละครับ

ก็คือคำสั่งเนี่ยให้ไปรายงานตัวที่สนบางพลัดใช่ไหมฮะ

อ่านี่บางพัดในคู่นี้เลยนี่นี่ครับนี่

นี่บางพลัดเนี่ยนะคู่กันเลยลงประจำวัน
อ่านี่ไปไปมาปุ๊บเห็นเอกสารอันนี้
ลงประจำวันปุ๊บได้รับไลน์ใช่ไหม

คือดาบคือดาบเข้าใจดาบต้องเข้าใจข้อกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหม
สารท่านพิจารณาแล้วว่าไม่เข้าเขตอำนาจท่าน

แต่ทีนี้อาจารย์จริงมันเข้ารักษณะว่าทุจริตเหรอ?

ก็ถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือว่าเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือบุคคลอื่นเนี่ย

เพราะโรงพักทุกโรงพักเนี่ยเขามีงบประมาณ
สมมุติว่าห้องสืบสวนห้องสอบสวนเนี่ย
แอร์มันเสียเนี่ยก็ต้องไปจัดซื้อจัดจ้างตาม

ไม่ใช่ไปเอาเบียดเบียนลูกน้องไม่ใช่

เต็มใจแล้วเงินเดือนก็น้อย หักค่า อ่า
หักอะไรต่างๆแล้วเหลือพันเดียวเดือนหนึ่ง เงินเดือน เนี่ย เอา ให้ดูเลย ให้ดูเลย อ้าวตอนนี้ผมหัก หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย เอ่อเงินเงินเดือนผมตอนนี้เข้าอยู่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหักหักค่าห้องพักแล้ว เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม อืม
เหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท
แล้วให้ผมเดินทางไปบางพัดไปกลับไปกลับ
วันเข้าวันเว้นวันสิบห้าวัน
มันจะพอครับแค่แค่นี้ผมก็ลำบากแล้วครับ
เข้าใจคือเรียนไม่ถามต่อเพราะคงเป็นเรื่องส่วนตัว
เราไปหาข้าวกินมาที่ไหนให้ครบสามสิบวันฉันคงไม่เข้าไปตรงนั้น
แต่ตรงนี้มันคือว่าในส่วนของการให้ดูตัวเลขอย่างเป็นทางการว่า
เงินเดือนเท่านี้เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วยากลำบาก
ครับ อ่าทีนี้ แล้วจะไปสู้สารไหนคะ

เดี๋ยวยังมีสารอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตอะไรขึ้นอีก

สารอาญาทุจริตเนี่ยเหมือนสารอาญาทั่วไปไหมคะ?

ก็คือมีต้นมีอุทธรณ์มีดีการอย่างนี้หรอคะ

อ๋อ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของดาบโอก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ยื่นอุทธรณ์
คำสั่งเรื่องที่ว่าท่านบอกว่าไม่อยู่ในเขตอำนาจ
ก็ลองดูซิว่าสารอุทธรณ์ท่านจะว่ายังไง

ท่านจะตีความไงเป็นเรื่องการตีความวินิจฉัยของท่านไง
สมมุติว่าถ้าอุทธรณ์ไปแล้วสารท่านก็บอกว่าไม่อยู่ในเขตอำนาจ

เกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับเสรีภาพ
ก็ยังอยู่ในตรงนี้ครับ

ไม่แล้วคือดิฉันถามแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือคุณย้ายไปไหนนี่เจ้านายเขาก็ไม่น่าจะชอบหน้าคุณเท่าไหร่นะ
สำหรับทุ่งสองห้องที่ผมไปอยู่กับเขาเนี่ย

ทุกคนเขารักผมหมดเขาก็ไม่อยากให้ผมมาด้วย

ทำไมไม่ย้ายมันไปทุ่งสองห้อง

แล้วตัวผมอยู่ทุ่งสองห้องผมก็โอเคนะครับ
กับทีมงานที่นั่นก็ต้อนรับดี

การเด้งไปแล้วเด้งไปอีกเด้งแล้วเด้งอีกเนี่ยนะคะ

ไปตอนที่นครบานแถลงใช่ไหม

แล้วก็บวกกับเขาได้จากจ่าเป็นดาบใช่ไหม

อันนี้คำสั่งที่ส่งตัวผมไป

ระหว่างถูกตั้งกรรมการสอบสวนพินา
วินัยหรือต้องหาคดีอาญาแต่อย่างใดก็คือผมไม่มีความผิดอยู่
แล้ว คือหนังสือที่ หนังสือที่ย้ายอะ หนังสือที่ย้ายอะมันระบุไว้ว่าไม่ได้ มีความผิด อะไรไม่ได้ถูกตั้ง คณะกรรมการสอบอะไร ครับ ผมหนังสือส่ง ส่งตัวเนี่ย ใช่ครับชัดเจนอืมครับ

แต่คือทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองได้ว่า

เพื่อความเหมาะสมเนี่ยผมก็จะแก้ต่างนิดนึง
ผมอยู่พระหลโยธินมา เจ็ดแปด ปีแล้ว
ถ้าผมไม่เหมาะสมก็สมควรที่จะย้ายผมตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะ
แต่ผมร้องเรียนกรณีที่มีการทุจริตเนี่ย

มีการ เป็นข่าวแถ ลงข่าว ใช่ ผมผมผมทำ ใช่ครับ ถูก ต้องครับ แล้วคือ มีงานเป็น อ่ามีงานไม่ใช่ไม่ทำงาน อ่าใช่ไหมจะบอกงี้ อ่าค่ะ

ก็เขาต้องบอกว่าผม
เหมาะสมกับบางพัดใช่ไหมครับแล้วบางพัดในการเดินทางเนี่ยสามสิบสี่กิโลไปกลับ
แล้วเทียบกับเงินเดือนผมที่เหลืออยู่ตอนนี้ กับค่าใช้จ่ายค่าห้องพักหักลบแล้วเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท อ่า
แล้วผมเดินทางไปกลับเนี่ยแค่นี้มันก็ติดลบแล้วฮะ
คือที่ดาบพยายามจะอธิบายให้ดิฉันฟังเนี่ยคือจะบอกว่าในเมื่อผมไม่ได้มีอะไรติดตัวที่มันไม่ดี

ผมได้เหมือนกับแบบเลื่อนยศใช่ไหมคะจากจ่าเป็นดาบ

แล้วผมก็ย้ายไปสถานีนครบานอื่นโดยที่ไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบไม่งั้นมันย้ายไม่ได้ถูกไหม

ไม่มีเรื่องติดขัดใดแต่ทำไมย้ายบ่อยอันนี้ที่พยายามจะอธิบาย
ใช่ไหมคะเอาใหม่ อาจารย์ดุลพินิจก็คือดุลพินิจ

จบไม่ต้องอธิบายค่ะดาบไม่ต้องตั้งคำถามดุลพินิษฐ์ก็คือดุลพินิษฐ์ได้ไหมล่ะอาจารย์
ไม่ได้ เพราะมันมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดมาแล้วเมื่อตั้งแต่ปี สี่สิบสี่
เขาบอกชัดว่าการจะแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยต้องไม่มีลักษณะเป็นการบิดเบือนการใช้อำนาจ
กลั่นแกล้งผู้อื่น มันไม่มีเหตุผลนะฮะนะเขามีเขาเป็นนักสืบนะอย่าลืมนะ
อยู่ที่ไหนนานยิ่งเป็นประโยชน์เพราะว่างานสืบเนี่ยผมเองก็เป็นนักสืบไง
คือมันต้องอยู่ในแหล่งข่าวต้องฝังนานๆ เจ็ดแปด ปีนี่เขารู้หมดอย่างซอยเสือใหญ่

เพราะฉะนั้นเนี่ยนักสืบนะมันต้องหาข่าวต้องฝังตัวต้องรู้จักกับชาวบ้าน
มันถึงจะได้ข่าวในการจับสืบสวนจับกลุ่มแล้วพอย้ายไปอยู่พหลโอเคก็ยังไม่เป็นไร
คราวนี้ย้ายข้ามห้วยไปอยู่บางพลัดเขาก็ไม่รู้จักใครแล้วมันไกลด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี่ยแล้วพอไปอยู่บางพลัดยังไม่ทันทำงานเลยแต่ย้ายไปต่อรอ
คราวนี้พอเข้าเข้าไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันก็เป็นงานที่มันไม่ได้เกี่ยวงานสืบสวนไง
มันก็ไม่ตรงกับตำแหน่ง ซึ่งการกระทำแบบนี้ศาลปกครองสูงสุดก็เคยวินิจฉัย
มันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นการบิดเบือนการใช้อำนาจ
ก็ดุลพินิษฐ์อะดาบดุลพินิษฐ์น่ะก็มันเหมาะอะ

ตอนนี้การเดินทางไกลเนี่ยมีผลกับผมแน่นอน ค่าใช้จ่ายมีผลอย่างอย่างมหันต์แน่นอนครับ
ผมเหลือพันกว่าบาทเนี่ยเดินทางไปกลับไปกลับกับผลโยธินเนี่ยแค่กิโลเดียว
ผมอยู่พหลโยธินผมทำงานวันเว้นวันวันพักผมขายของ ขายขนมหวาน อืม อ่า
เพื่อที่ผมอยู่ได้ก็ทุกวันนี้เพราะผมขายของด้วย
ผมไปอยู่ทุ่งสองห้องผมก็ต้องหยุดขายของ
เอางี้นะดาบเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะว่า
คำถามที่อยากได้คำตอบอะไรที่ยังคาใจอยู่บ้างและเส้นทางถ้าจะสู้
ฉันย้ำนะคะ แหมมันอาจจะไม่ค่อยสุภาพ สุดๆยากสุด
นึกไม่ออกว่าจะชนะยังไงสุดๆแต่เนี่ย ถูไปสู้ไป
คำถามคือสุดได้แค่ไหนทำใจไว้แล้วไหม
อาจจะไม่เติบโตในหน้าที่ราชการผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบขี้หน้า
เพื่อนไม่กล้าเข้าใกล้เตรียมไว้หรือยังเผลอไม่รู้
เป็นตำรวจไปเลยหรือเปล่าคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันไม่เคยรับราชการตำรวจแน่นะคะ
แต่แค่มองจากคนนอกดาบหยุดเถอะ

ผมผมนิ่งปุ๊บผมก็เริ่มโดน

ผมนิ่งเริ่มข่าวเริ่มเงียบ

มีมีใครโทรศัพท์มามาฝากบอกมา
ไหมว่าหยุดเถอะพอแล้วโอ้

คิดเผื่อไหมว่าไม่ก้าวหน้าแน่เอาตรงถามอย่างนี้เลย
ผมผมไม่คิดที่จะสอบนายตำรวจอยู่แล้ว
จริงผมใช้อาชีพของผมไปวันแค่นี้
คือดูแลประชาชนของผมแค่นี้ผมอยู่แค่นี้ของผม
คือผมไม่อยากจะก้าวขึ้นไปสูงกว่านี้
มีโอกาสสอบได้หลายปีแต่ผมไม่เคยคิดที่จะสอบเลย
เพราะผมเห็นระบบมันเหนื่อยครับ

ก็อยากเป็นก็เลยเข้ามาครับเพื่อศักดิ์ศรีครับ

เอางี้แล้วเท่าที่ดูอะเท่าที่รู้เท่าที่เห็นเนี่ย

รู้ไหม ว่าอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่

เป็นดิฉันเครียดอะกุมขมับอาจารย์อาจารย์สู้ให้เขาเนี่ยอาจารย์เอาตรงนะคะ
อาจารย์บอกเขาไหมว่ามันมีทางชนะหรือว่ามันมีทางไปได้สุดแค่ไหน
ก็อธิบายหมดผลดีผลเสียอะไรอธิบายเขาหมด
อย่างคดีเนี่ยผลจะออกมาเป็นไงศาลจะอะไรอะไรเนี่ย

ว่าโอเคถ้าไม่อยู่ในอำนาจสารทุจริตก็ไปสารอาญา

พรุ่งนี้ก็บอกห้าโมงเย็นก็ให้เขาไปแจ้งความที่โรงพัก
ดำเนินคดีกับสารวัตรเนี่ย เข้าใจผิดหรือเปล่าอาจารย์อะเขาเขาบอกเข้าใจผิดเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคะ ก็ก็เขาเข้าใจผิดอย่างเดียวเรา เข้าใจถูกต้องอยู่ เออ มี ทั้งคลิป เสียงมีทั้งอะไร ครับ เมื่อไหร่จะคืนเงินเขา เนี่ยเสียงจากในนั้นน่ะเมื่อ ไหร่จะคืนเงินเขา สัก ทีฮะ อ่า อ่า
จะมีการอุทธรณ์ที่สารอาญาคดีทุจริต

ซึ่งไม่ทราบว่าสารท่านจะมองแบบชั้นต้นหรือเปล่า

ก็ยังจะไปใช้สารอาญาธรรมดาโดยใช้ข้อหาที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
ข้อหาเปลี่ยนไปก็คือการโชคกับความผิดต่อเสรีภาพ

ก็ จำคุกห้า ปีก็ข้อหาเดียวกับคุณสันทนาไง มันเป็นข้อหาเบาไหมอ๋อ

ถ้าไม่ทำตามจะมีผลกับหน้าที่การงาน

ผมอยู่มา เจ็ดแปด ปี ผมไม่เคยโดนย้าย

สุดท้ายเอางี้สิ่งที่คิดอยู่ตอนนี้ที่วางแผนอยู่ตอนนี้
เอาแค่ไหนไปถึงไหนต้องการอะไรอยากเห็นอะไรจะพิสูจน์อะไรสุดท้ายค่ะ
อยากเห็นความยุติธรรมที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้

สิบคนเขาสู้กับคุณแม่ถึง เวลา

ไม่เคยเลยถามช่วยทุกอย่าง เอาเดี๋ยวตามกันนะคะวันนี้หมด

ชั้นผู้น้อยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆ ครับผม ครับผมครับ
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนเราอยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ